เอาล่ะมาดูเรื่องของการชุมนุมกันนะ
ผมขออนุญาตเปิดหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ

ม็อบลามทั่วประเทศกทมดาวกระจายสิบสี่แห่งเบิ่ม
รุมสับรัฐบาลสลายเกินเหตุนะฮะ
อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวของหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
แต่ว่าเรื่องของการชุมนุมของกลุ่มคณะรัศดร
พันห้าร้อยหกสิบสาม เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะเขาบอกว่าทุกคนเป็นผู้ชุมนุมเป็นแกนนำ
เปลี่ยนชื่อเป็นรัศดรสั้นเลย
คนเริ่มทยอยเดินเท้ามารวมตัวกันนะคะ
ภายในพริบตาเดียวเต็มพื้นที่
รถไฟฟ้าอุดมศุกร์วงเวียนใหญ่
แล้วก็ที่นนทบุรีก็ที่แยกแครายเขาบอกก็มีเหมือนกัน

หลังจากเมื่อวันศุกร์การชุมนุมที่สี่แยกประทุมวันครับ
สลายการชุมนุมด้วยการฉีดน้ำผสมสารเคมี
จากรถฉีดน้ำแรงดันสูง ราคา ยี่สิบห้า ล้านบาทที่ซื้อมาจากประเทศเกาหลีใต้ พอมาวันเสาร์ครับนะฮะ เฟซบุ๊ก แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม โพสต์นัดหมายตอนบ่ายสามโมงให้ผู้ชุม
ตัวกันที่สถานีรถไฟฟ้าทุกแห่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะประกาศสถานที่ชุมนุมต่อไป
พร้อมทั้งบอกว่าหากหยุดเดินรถไฟฟ้าก็จะใช้สถานีรถไฟฟ้านั่นแหละ
เป็นสถานที่ชุมนุมเอาสิ
ต่อมากองอำนวยการร่วมแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงหรือว่ากอรกอรช.
รวมทั้งถนนสองจุดหลักอนุสาวรีชัยสมรภูมิแล้วก็แยกอโศกด้วย
แต่เหมือนเป็นการสับขาหลอกครับสับขาหลอกเจ้าหน้าที่นะฮะ
และเพจเยาวชนปลดแอบได้โพสต์ยืนยันสถานที่ชุมนุมหลักสามจุด
ซึ่งเป็นคนละจุด ที่ทางกอรช คาดการเอาไว้
ที่ห้าแยกลาดพร้าวนะครับอุดมศุกร์แล้วก็วงเวียนใหญ่
แต่ปรากฏว่าเขาเปลี่ยนที่ ปิดถนนรถไม่สามารถแล่นผ่านไปได้
ใกล้คอนโดดิฉันไปดูตรงอนุสวรีชัยสมรภูมิเนี่ยโอ้ตอนแรกตกใจ
คิดว่าจะไปรวมตัวกันที่นั่นแต่เปล่าเลยค่ะตำรวจถูกเด็กหลอก
แล้วเขาก็เดินเท้าจากอนุสาวรีมารวมตัวกันที่ห้าแยกลาดพร้าว
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับปริมณฑลในกลุ่มเครือข่ายคนรุ่นใหม่
นนทบุรีและกลุ่มนนทบุรีปลดแอบ
จุดนี้มีการปราศัยโจมตีรัฐบาลครับ
ที่สั่งให้ สลายการชุมนุมที่แยกประทุมวันเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
จากนั้นก็ร่วมกันเดินเท้ามุ่งหน้าไปที่แยกแคราย

ท่ามกลางตำรวจที่มาตั้งแนวรักษาความสงบเรียบร้อยกว่าหนึ่งร้อยนายนะครับ
ส่วนในต่างจังหวัดนะครับ
จุดชุมนุมคู่ขนานกับกรุงเทพมหานคร
นอกจากที่แยกแครายนนทบุรีแล้วนะครับ
นครราชศรีมาก็มีขอนแก่นก็มาอุบลราชธานีก็มี
เลยพยาวเชียงใหม่ราชบุรีชัยภูมิปฐุมธานีครับ

โดยไม่ได้แจ้งผ่านเพจหลักในส่วนกลาง
รวมทั้งจุดชุมนุมในกรุงเทพมหานครที่เพิ่มขึ้นอีกจุด

แต่อยู่ในแผนการชุมนุมเขาบอกแบบนั้นนะ
ที่เป็นแผนดาวกระจายของคณะราษดรก็คือ
จุดลานพ่อขุนครับในมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ซึ่งในจุดนี้มีนายพานุพงศ์จัดนอกหรือว่าไม้ระยองมาปราศัยด้วย
และต่อมานะครับเกิดเหตุการณ์ระทึก
เมื่อตำรวจบุกเข้าจับไม้ระยองท่ามกลางมวลชนที่มีอยู่ขณะนั้นครับ
ใช่ฮะในส่วนตอนกลางคืนของไม้เองตอนแรกอยู่ร้านพ่อขุนนะ

เคลื่อนย้ายไปหน้าตึกอธิการบดีครับ

ก็เลยต้องเดินเท้าออกมาไปอยู่ที่บริเวณแยกครองตัน
แล้วก็สุดท้ายก็ถูกเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปรวบตัว
คือเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมอยากจะเห็นตอนที่รวบตัว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเราจะมาเอาเราจะมีภาพมีบรรยากาศ
มี สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ให้ดูด้วยนะครับ

น้องปุ้ยห้าแยกลาดพร้าวเป็นยังไงนะ

คือปุ้ยใช้เส้นทางวิภาวดีขาเข้าพอดีนะคะ
ตรงสักประมาณบ่ายบ่ายสามสักประมาณนี้ค่ะ
ปรากฏว่าตอนนั้นเริ่มมีคนทยอยเดินเท้า

เพราะว่ากลัวว่าจะมีคนมีการขนคนเข้าไป

น้องนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไป
ทยอยเดินเท้าไปรวมตัวกันที่นั่นค่ะ
ตั้งแต่เวลาสักประมาณบ่ายสามห้าสิบนาที

เร็วมากบนสกายวอล์ก บี ที เอส เซ็นทรัลลาดพร้าว
โดยมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็คือด้วยการชูสามนิ้ว
นิ้วก็คือสัญลักษณ์ของเสรีภาพ
เสมอภาคแล้วก็พาราดรภาพภาพเนี่ยนะคะ
มีการตะโกนไล่นายกรัฐมนตรี
พลเอกประยุทธ์จันโอชาและรัฐบาล

ทยอยหลั่งไหลกันมาเพิ่มเรื่อยเรื่อยและเรื่อย
จนคนต้องบอกว่าล้นไปอยู่บนพื้นผิวการจราจร

ภายในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วทำให้ต้องมีการปิดการจราจร
บนถนนผลโยธินขาเข้าไปโดยปริยายนะคะ

กลุ่มผู้ชุมนุมทยอยสมทบเรื่อยเพิ่มเรื่อย

หลังจากนั้นนี่ค่ะคุณผู้ชมพอตกค่ำหน่อยนะคะ

เพื่อสกัดกั้นไม่ให้เจ้าหน้าที่ เข้ามาสลายการชุมนุมนะคะ
ซึ่งการชุมนุมครั้งนี้ผู้ชุมนุมแต่ละคน
จะต้องบอกว่าค่อนข้างเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีมีประสบการณ์แล้วไงเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาตอนนี้มีการสลายการชุมนุมนะคะมีการเตรียม
ตัวมาเป็นอย่างดีมีการนำหน้ากากแล้วก็แว่นมาใส่พร้อมทั้งมีการแจกจ่ายให้กับกลุ่มผู้ร่วมชุมนุมด้วย
ใส่เพื่อป้องกันถ้าเกิดว่ามีการสลายการชุมนุมเกิดขึ้น
ส่วนการประสัยของแนวร่วมผู้ชุมนุมราษฎร

คือใครก็ได้อยากขึ้นประสัยได้หมดค่ะ

ส่วนใหญ่แน่นอนว่าเนื้อหาของการปราศัยลักษณะเหมือนเดิม
เป็นการโจมตีรัฐบาลแล้วก็ไล่ให้ตำรวจออกไปนะคะ
รวมถึงมีการพูดถึงกรณีการฉีดน้ำสลายการชุมนุม
ของกลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
ว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
แล้วรถฉีดน้ำปราบจราจนเนี่ยราคาคันละยี่สิบห้าล้านบาท
นั่นก็ล้วนแล้วแต่มาจากภาษีประชาชนทั้งสิ้น
อันนี้เนื้อหาหลักที่กลุ่มราศดรเขามีการปราศัย
นอกจากนี้ยังมีการนัดหมายกับมวลชนบอกว่า
ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงอีกกับกลุ่มผู้ชุมนุม
ให้กลุ่มผู้ชุมนุมกลับบ้านทันทีก็คือสลายตัวทันทีค่ะ

บรรยากาศยิ่งคึกคักยิ่งคลึกคลื้น
คนยิ่งมากันเยอะทยอยมาสมทบเรื่อย
ทำให้มวลชนหนาแน่นเต็มพื้นที่
ขยายพื้นที่มาอยู่ที่บริเวณหน้าสวนจตุจักร
กาดเองก็ต้องมีการตั้งแนวคัดกรองคนเข้าพื้นที่ด้วย
เพราะก็ไม่รู้ว่าจะมีใครฉวยโอกาสนี้
มาสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ
ส่วนบนทางยกระดับลาดพร้าว
ค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมได้มีการนำแผงไม้ไผ่
แล้วก็รั้วเหล็กมากั้นห้ามไม่ให้ผ่านเส้นนี้

ก็อยู่ไม่กี่นายบริเวณนี้นะคะ
จนกระทั่งเวลาตกเย็นนี่นี่เจ้าหน้าที่นะคะ

สักประมาณตกเย็น สิบแปดนาฬิกาค่ะ
เริ่มมีความชุนละมุนเกิดขึ้นเล็กน้อย
เพราะตอนนั้นเริ่มพบค่ำแล้ว

จะมีการเข้ามาสลายการชุมนุมของเจ้าหน้าที่
แล้วมีการรายงานว่ามีตำรวจมาตรึงกำลัง
อยู่ตรงพหลโยธินฝั่งมุ่งหน้าไปทางจตุจักรค่ะ
ก็เลยทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งเนี่ย
มีการเริ่มแล้วสวมอุปกรณ์ป้องกัน
เดินรวมตัวอยู่ด้านหน้า
แล้วก็หันหน้าไปทางบริเวณสวนจตุจักร
แล้วมีการประกาศเลยนะคะคือตอนนั้นเนี่ยตอนแรกเขานั่งกันก่อนถูกไหม
นั่งฟังก็ราศดรเขาสลับขึ้นปลาใสจู่ก็มีการลุก
ครับ ที่ใช้รองนั่งนะคะและมีการประกาศมาบอกว่าถ้าได้ยินเสียงพลุเนี่ยให้กลุ่มผู้ชุมนุมสลายตัวผู้ชุมนุมบางส่วนค่ะตอนนั้นเริ่มทยอยเดินไปฝั่งถนนพหลโยธินขาเข้าเพื่อปิดกั้นทางเข้าพื้นที่ชุมนุมซึ่งตอนนั้นก็มีรปภ.ของห้างเซ็นทรัลเนี่ยนะคะมีการนำรั้วมาตั้งกั้นบริเวณหน้าห้างด้วย ขณะที่ใจกลางห้าแยกลาดพร้าวเอง ฮะ
ตอนนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมพากันยืนเรียงเป็นแถวแจกอุปกรณ์ป้องกันป้องกันตัว
เตรียมความพร้อมทั้งแว่นตาชุดกันฝนหมวกนิรภัย
ส่วนด้านบนทางยกระดับค่ะก็มีการปิดทางที่จะมุ่งหน้าไปทางดอนเมือง
เพิ่มเติมด้วยอันนี้เริ่มค่ำแล้วนะคะนี่เริ่มมองไม่ค่อยเห็นแล้ว
จนกระทั่งเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที
แก่นำกลุ่มได้ประกาศยุติการชุมนุมบริเวณห้าแยกลาดพร้าว
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเข้ามาสลายการชุมนุมเหมือนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ใหญ่วันนี้เราประกาศยุติการชุมนุมแล้วนะคะ

เราทำได้อีกวันแล้วค่ะกลับบ้าน
กลับบ้านกันค่ะ

นี่แหละค่ะ
สุดท้ายผู้ชุมนุมก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ
แล้วก็น่ารักมากช่วยกันเก็บขยะที่ตกอยู่บนถนนด้วยนะคะ
นี่ค่ะก็นำสุนัขตำรวจแล้วก็มาตรวจสอบความเรียบร้อย
เคลียร์พื้นที่บริเวณโดยรอบห้าแยกลาดพร้าว
ก่อนที่จะให้ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตจตุจักรลงมา
ดำเนินการทำความสะอาดแล้วก็มีการจัดเก็บขยะในพื้นที่ด้วยค่ะ

อันนี้เป็นความคืบหน้าที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวของเมื่อวานนี้นะคะ